ฆ่าหันร่างเลยเหรอ ใช่ อีกแล้วเหรอ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนงานคนขับรถขยะ

สะโพกคนขา
เอวน่าจะโดนฆ่า

ไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง ใครหายไปบ้างอะแล้วกลายเป็นศพแบบนี้เขาคาดว่านะน่าจะเป็น
ผู้ชายแล้วก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่าง
ชาติด้วย เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสภเกาะพะงัน อ๋อ
ก็ไปตรวจสอบเลยบ่อขยะเทศบาล
ตำบลเกาะพังงันพอได้รับแจ้งเหตุ

ข้างในเนี่ยมีชิ้นส่วนมนุษย์เอามาทิ้งเอาไว้

เจอเป็นชิ้นส่วนสะโพกถูกตัด
ส่วนขาลำตัวถูกตัดออกนะ
เหลือแค่ช่วงคนขาจนถึงบ้านเอว

และน่าจะเป็นต่างชาติเพราะว่าชิ้นส่วน

เจ้าหน้าที่ก็เอาชิ้นส่วนไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล

เอาไปสอบด้วยจะได้ตรวจหา
สถานที่นะว่าเอ๊ะถุงนี้น่ะ

ที่พักโรงแรม

เช้าวันเกิดเหตุเนี่ยนะเพื่อนคนงานชาวเมียนมาเรียก

แจ้งให้หัวหน้างานทราบแล้วก็มีเจ้าหน้าที่
เข้ามาตรวจสอบนะคะ ตำรวจต้องไปไล่ ครับ

ก็เชื่อว่าถุงขยะฟ้า

ถูกซื้อมาจากห้าง

ถุงที่ใส่ด้วยนะ แล้วก็ดู เออ
ชุมชนที่ไปเก็บถุงขยะนี้มาด้วย

ดูซิมีชาวต่างชาติมาพัก

โคนขาบั้นเอวใช่ป่ะแขนล่ะ
ขาล่ะหัวล่ะเอาหายไปไหน
เดี๋ยวต้องไปหาว่าชิ้นส่วนอื่นอื่น

ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย